มีความน่าสนใจนะครับซึ่งแน่นอนทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐ
แล้วก็พูดถึงที่ว่าที่ไปของสนามแห่งนี้นะครับว่า
มันถอดไปใช้ทำอะไรต่อได้
เป็นสนามแข่งขันที่ประกอบแล้วถอดได้นะครับ

หนึ่งในสนามฟุตบอลที่โดดเด่นมากที่สุดของฟุตบอลโลก
สนามบอลแห่งแรกในโลกที่สร้างขึ้นจากตู้คอนเทนเนอร์
และจะมีการรื้อถอนทันทีหลังเสร็จภารกิจในรายการนี้
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีต้องไม่พลาดเดินทางมาสนามแห่งนี้
ด้วยการโดยสารรถไฟฟ้าและเดินเลียบอ่าวเปอร์เซีย
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของกาตาร์

สาเหตุที่ผู้สร้างสนามแห่งนี้ใช้ตู้คอนเทนเนอร์มาเป็นส่วนประกอบของสนาม
โดยมีโครงเหล็กแยกส่วนออกมาทำเป็นโครงสร้างหลัก
เนื่องจากจะแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์การเดินเรือ
และมรดกทางอุตสาหกรรมของกาตาร์
ที่สำคัญยังช่วย save ต้นทุนและรักษาสิ่งแวดล้อม
เพราะการสร้างสนามในรูปแบบนี้ทำให้ประหยัดการใช้น้ำไปได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อเทียบกับการสร้างสนามทั่วไป
โดยวัสดุบางส่วนผ่านการใช้งานมาก่อนแล้ว
ก่อนถูกนำมารีไซเคิลในโปรเจกต์นี้
นอกจากนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีได้สอบถามแฟนบอลทีมชาติฝรั่งเศสที่เดินทางมา
โดยเขาดูฟุตบอลมานานกว่า สามสิบ ปี และได้กล่าวว่า

สิ่งสำคัญคือการช่วยลดการใช้น้ำในการสร้าง

และอยากให้ฝรั่งเศสสร้างสนามแบบนี้ขึ้นมาบ้าง
ส่วนเป้าหมายในปีนี้เปิดเผยว่าอยากเห็นทัพตราไก่เป็นแชมป์โลกหนที่สองติดต่อกัน

เพราะทีมไม่มีคาริมเบนเซม่ารวมถึงลูคัสเอร์นันเดส
นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าการเป็นแชมป์โลกว่ายากแล้ว
แต่การป้องกันแชมป์นั้นยากกว่า
อีกจากกี่ท่านคนนะคุ้มคูร์เมนิอร์
ดังนั้นมันยังมีเพื่อนเดียวกัน
และสำหรับ เก้าจุดสี่ Stadium นะครับถือเป็นหนึ่งกิมมิคสำคัญในฟุตบอลโลกในครั้งนี้ และน่าจะเป็นหนึ่งสิ่งครับที่ชาติภาพในต่อๆไปนะครับสามารถนำไปปรับใช้ได้ในอนาคตนะครับทันทัศน์วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศกาตาร์